คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันนะครับ
คุณผู้ชมส่งเข้ามาเยอะเลยนะครับ
บอกว่าชนบุรีก็อากาศดีนะครับ
แล้วก็หลายที่นะชนบุรีอากาศร้อนนะครับ
แล้วก็มีอีกที่ส่งเข้ามานะฮะ

เตือนกันหน่อยว่าจะมีหลายจังหวัดที่ยังมีฝนตกหนัก
ที่เชียงใหม่ฝนตกหนักจนเกิดเหตุการณ์นี้ครับ
น้ำป่าทะลักท่วมหมู่บ้าน
แล้วมันมาแรงนะน้ำสีโอ้โหแดงแบบนี้เลยนะฮะ
นานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับทำให้น้ำป่าจากบนดอย
ชาวบ้านต้องหนีน้ำแบบนี้
มวลน้ำก็ไหลเชี่ยวท่วมตามถนนหนทางและบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านก็ต้องขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูง
แล้วก็นำกระสอบทรายมาวางป้องกันน้ำเข้าคุณ

วางไว้แบบนี้แต่ว่าน้ำมันซัดมาแรงนะครับ
โดยในช่วงน้ำป่าทะลักชาวบ้านบนดอยสุเทพได้ถ่ายภาพโพสต์
แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รุ่ม
แล้วก็พื้นที่รับน้ำจากดอยสุเทพให้เตรียมรับมือไว้เลย
ว่าน้ำมันอาจจะไหลลงไปข้างล่างและอาจจะไปท่วมข้างล่างด้วยนะครับ
โดยเฉพาะชุมชนช่างเขี้ยน
แล้วก็ชุมชนย่านห้วยแก้วตีนดอยสุเทพเนี่ยนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำจากบนดอย
ทีนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังเตือนอีก สี่สิบแปด จังหวัด และกรุงเทพมหานคร
ระวังเจอฝนถล่มต่อเนื่อง
เพราะอะไรคุณผู้ชมนี่อ่านตามข้อความที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ
เขาบอกว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ

อันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้บ้านเราที่มีอากาศร้อนอยู่

และลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
คือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก
ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักบางแห่งนะครับ

ฝนตกร้อยละประมาณสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ไม่ว่าจะเหนืออีสานกลางแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะครับ
ภาคใต้ก็คลื่นไม่สูงมากนักประมาณสักหนึ่งเมตร
แต่ว่าฝนตกหกสิบของพื้นที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ระมัดระวังกันนะฮะ